ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป
อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป
อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจ
เอาไว้อบอุ่นนานนาน
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ
ใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน
ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอ
ก็สุขเกินพอ
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอได้
ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไป
และพบสิ่งใหม่ ดีๆ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจ
ของเธอก็สุขเกินพอ ขอบคุณครับ
หากมีหัวใจของเธอประสุทธิ์เกินพอ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่
หากมีหัวใจของเธอจะสุขเกิน
หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ ขอบคุณครับผม